ไม่ใช่แต่กลุ่มศิลปินนักร้องนักแสดง
แล้วก็กลุ่มลิเกนะคะชาวสวน

ก็ต้องบอกว่าเจอพิษโควิดเหมือนกันนะคุณ ต่างจังหวัด

พิศนุโลกนี่ไล่แจกนะมะม่วงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนพูดถึงมะม่วงวันนี้ไปซื้อมาฝาก
พี่ซื้อมาจริงอ๋อนี่ฮะ
ดิฉันเนี่ยซื้อมาสองกิโล
ถุงนี้เนี่ยนะคะสองกิโลสี่สิบห้าบาท

คือสี่สิบห้าบาทนี่ถือว่าราคาราคาได้ดีแล้วนะคะ

ชาวสวนเนี่ยเขาขายกันได้ตอนนี้เนี่ยนะคะ
กิโลละสองบาทถึงสามบาทเท่านั้นเอง

เดียวกันเลยคือมะม่วงมหาชนก
ถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยกิโลละสามสิบ สามสิบห้า สามสิบเก้ายังมีเลยนะคะ
แล้วก็ส่งออกไปที่เกาหลีเป็นพันธุ์ที่แบบเกาหลีชอบ
แต่ปรากฏว่าเจอพิษโควิดในปีนี้เนี่ยโอ้โหราคามันต่ำลงมา
หน้าสวนเนี่ยสองบาทสามบาทต่อกิโลเท่านั้นเองนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูความเดือดร้อนนะคะของเกษตรกรกลุ่มที่ปลูกมะม่วงพันมหาชนก
หรือเขาเรียกกันว่ามะม่วงแก้มแหม่ม สี่ร้อยกว่าไร่
ในพื้นที่บ้านเหล่าค้อจังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าตั้งแต่โควิดสิบเก้ามานี่ชาวสวนได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ส่งออกไม่ได้นะคะในประเทศเองมะม่วงก็ล้นตลาดพ่อค้าไม่มารับซื้อ
เนี่ยค่ะก็เลยต้องปล่อยให้ร่วงคาสวนแบบนี้
เห็นแล้วเสียดายนะมะม่วงมหาชนกนี่อร่อยมากนะคะ
แต่ว่าปีนี้ไม่มีใครซื้อจริงนะคะ
เขานิยมกินสุกเหรอพี่พอดีผมไม่ทานมะม่วงสุก
คนนี้ฉันชอบมากนะชอบทานแบบสุกเพราะว่ามะม่วงชนิดนี้เนี่ย
เวลาสุกกลิ่นมันจะหอมพิเศษมากคือมันหอมพิเศษจริงนี่
นี่คือแบบเอกลักษณ์เลยแล้วเนื้อเขาก็จะไม่หวานแหลม
หวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะ
เกษตรกรท่านหนึ่งนายปฏิวัติธรรมมุนนะคะ
บอกว่าเนี่ยเมื่อปีหกสองก่อนโควิดจะมากิโลนึงเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบห้านะคะ
ปีที่แล้วราคาก็ใกล้เคียงกันก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า
แต่ปีนี้เนี่ยมันลดฮวบลงมาเลยนะคะสูงสุดขายได้ ห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สองถึงห้า
บาทราคาที่เขาขายกันอยู่
แล้วเขาลงทุนไปกว่าสองแสนก็ยังไม่ได้ทุนเลย
ขาดทุนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ช่วยลงไปดูหน่อยนะคะเกษตรกรเนี่ยปลูกแล้วขายไม่ได้
จะช่วยวางแผนว่าเขาจะสามารถเอาผลผลิตไปทำอะไรได้บ้าง
ในภาวะแบบนี้นะคะลำบากมากจริงค่ะ
บักม่วงมหาชนก มันส่งออกมาได้ แล้วปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ก็เลยขอความเห็นใจนะครับ คือสินค้าตอนนี้บักม่วงมันออกบ่ได้เลย
ราคาพืชผลการเกษตรก็ตกต่ำแล้วก็การ การซื้อขายของพ่อค้าที่เคยเข้ามาซื้อก็
บ่มีเข้ามาเลย บักม่วงก็เสียหายออกบ่ได้
นี่แหละค่ะสำหรับมะม่วงพันมหาชนกก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ
ใครไม่เคยทานขอให้ไปหามาทานเพราะเป็นมะม่วงที่เขามีงานวิจัยออกมาว่า
มันมีสารที่จะช่วยต้านมันมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งได้
มีงานวิจัยออกมาจริง ดิฉันไม่เคยทานดิบนะ กินกินดิบอร่อยไหมครับ อ๋อเหรอฮะ
ปล่อยให้มันสุกแล้วพอสุกเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ไอ้สารตัวนี้ค่ะ
คือมันมีประโยชน์กับร่างกายนะคะแล้วก็แหล่งผลิตใหญ่เนี่ย
รสชาติหวานกรอบนะคะงานวิจัยอย่างที่บอกก็คือว่า
มะม่วงพันนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดต้อกระจกด้วยนะคะ
เกษตรจังหวัดมหาสารคามก็ช่วยไปส่วนหนึ่งนะคะซื้อไปตันหนึ่ง
เอาไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์นี่อันนี้ดีเลยซื้อไปแล้วไปแจก
คือช่วยต่อช่วยแบบนี้นะคะซื้อไปจากเกษตรกรเพื่อช่วยเกษตรกร
แล้วก็เอาไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ถือว่าช่วยจริง
เพราะว่าสินค้าทางการเกษตรนี่เวลามันขายไม่ได้
มันเหมือนนั่งมองเงินเน่าเสียไปใช่ไหมคะแล้วปีนึงเขาก็จะเก็บเกี่ยวกันครั้งเดียว
เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนเลยคุณผู้ชมมะม่วงมหาชนกนะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กรุณาช่วยไปดูหน่อยนะคะว่าเกษตรกรจะเอาไปแปรรูปยังไงได้บ้าง
ปั่นกินก็อร่อยนะคะ หรือฟรีซเอาไว้ทานนอกฤดูก็ได้นะคะ นี่ข่าวเย็นไทย